ค้าเนี่ยเอาเงินเหรียญเกือบสามหมื่นบาท
ลองคิดดูนะเงินเหรียญสามหมื่นบาท
มาจากต่างจังหวัดมาซื้อทอง

ล่าสุดทางร้านบอกว่ามาเลยนะมาเลยนะ
ใครจะเอาเงินเหรียญมาซื้อทองทางร้านยินดีรับครับ
ยกมาได้เลยค่ะ โอ้ ค่ะ เอาอีหลีเลยค่ะ เอาอีหลีดิ เรียนเอาไปขึ้นแต่แต่นะ อ๋อได้ค่ะ
เทใส่นี่กันเลยก็ได้ ค่ะ ประเทศประเทศได้หยิบเสี่ยว โอ้เพื่อนตัวกันไหม อร่อยเอียดผู้นี้ บดตัวค่ะ โอ้รับรับจริง ๆ ค่ะรับจริง

โอ้โหคลิปนี้ดังผู้สื่อข่าว
เราต้องไปที่ร้านพุทธศิลป์ช่างทองสิครับ

ไปพบคุณนัทธิกาโมกทิพย์
อายุยี่สิบหกปีเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า

เขาเปิดร้านซักผ้าหยอดเหรียญก็มีเหรียญเยอะสิ
เอาเหรียญมาเป็นเงิน สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทมาที่ร้าน
คือมีคนอื่นมาถามรับจริงป่ะเนี่ย
ถ้าไม่รับเนี่ยโอ้โหต้องเอาเหรียญกลับบ้านนะ
เหรียญนี่หนักกว่าสี่สิบกิโลกรัมเลยนะ

จากนั้นก็มีคนเอาเงินเหรียญนะฮะมาช่วยกันนับ
ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จก็ได้แหวนทองเจ็ดวงวงละสี่พันสอง
นะครับทางร้านก็จัดให้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละฮะ

ถามไปทางร้านบอกว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์
นี่แหละทำแบบนี้จริงหลังจากนี้คลิปคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะ
มีลูกค้าเอาเหรียญมาซื้อทองมากเลยมาจากร้อยเอ็ดมั่ง
ยะโสธรบ้างบุรีรำบ้างครับ